มาดูอันนี้ก็เจอเหมือนกัน โครงกระดูกที่เจอกลางไร่อ้อยที่อุดรธานี ญาติญาติเขามั่นใจนะ ค่ะ อืม
นี่แหละคือโครงกระดูกของนายวุฒินายวุฒิอายุสี่สิบห้าปี ที่หายจากบ้านไป สี่ห้า เดือนก่อน
ญาติมั่นใจเลยนี่กระดูกกระดูกวุฒิแน่ อ่า แล้วเขารู้ได้ยังไงอะ
มาดูข่าวนี้กันค่ะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสภกลางใหญ่ที่บ้านผืออุดรธานีฮะเข้าตรวจสอบโครงกระดูกมนุษย์อยู่กลางไร่อ้อยเลยนะ
อยู่ห่างจากบ้านโนนตาแสงตะบนกลางใหญ่ไปประมาณสักสองกิโลเมตรได้
ที่เกิดเหตุครับเป็นชิ้นส่วนมนุษย์เสื้อผ้าถูกไฟไหม้แล้วนะ
เจ้าของไร่เนี่ยคือจุดไฟเผานะฮะคือพอเขาเก็บอ้อยปั๊บเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เผา เผานะฮะ
ตำรวจยังไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้ร่างดังกล่าวเป็นของใครรู้แต่ว่าไอ้สี่ห้าเดือนก่อนเนี่ย
ชาวบ้านหมู่สามตะบนกลางใหญ่มาลงบันทึกประจำวันบอกญาติหายเป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีหายไปไร้ร่องรอย
ชาวบ้านเชื่อว่าโครงกระดูกดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นศพของนายสลาวุธนาเมืองรักหรือว่า วุฒิอายุ สี่สิบ ห้าปี เพศชาย ค่ะเพศ ชาย
หายออกจากบ้านไปสี่ห้าเดือนแล้ว
นางสาวอุมาพรยะมุณีเป็นญาติของในวุฒิเนี่ย
ไปดูที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ยืนยันว่าศพที่พบวุฒิแน่
เพราะเธอจดจำลักษณะของฟันและเสื้อผ้าได้ฮะ
เออต้องต้องญาติจริงถึงจะถึงจะจำได้นะครับ
ที่สำคัญรอยสักที่แขนคำว่าพ่อน่ะโอ้โหตรงเป๊ะเลยที่หัวไหล่อะ
ลักษณะอะไรทำให้เรารู้เลยว่าเป็นเขา
ฟันหัก ฟันหัก ฟันฟันซี่บนซี่ล่างที่หายไปค่ะ
แล้วก็ไหล่ที่เขียนคำว่าพ่อแล้วก็กางเกงกับกางเกงในแม่เป็นคนซื้อให้ค่ะ
แล้วก็เสื้อเสื้อเป็นบริษัทของด้วยรักเจริญ
เป็นที่เขาทำเคยทำงานด้วยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเป็นเขาค่ะ
ตรงไหนแล้วก็เส้นผมเขาที่ร่วงโรยอยู่บนพื้นดินนะคะ
ตรงไหล่เขาเนี่ยมันมันย่อยไปหมดแล้วแต่มันเหลือตรงที่ไหล่ไว้
ค่ะตรงประมาณฝ่ามือนี่แหละค่ะที่เขียนคำว่าพ่อเต็มคำเลยค่ะ
นี่แหละน้องขวัญที่ญาติเขาเชื่อคือดูฟันอาจจะดูยาก
แต่ไอ้รอยสักไงคนก็คุ้นเคยกัน
เขาบอกเขาจำได้ค่ะนางราตรียะมุณีป้าของวุฒิเนี่ย
บอกว่าปกติแล้ววุฒิอยู่บ้านคนเดียว
พ่อเพิ่งเสียนะแม่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
บ้านของวุฒิเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพประมาณสักสองกิโลเมตรครับ
คุณผู้ชมฮะโดยวุฒิเนี่ยนะจะมีกลุ่มเพื่อนที่ดื่มเหล้ากินเหล้าด้วย
กันประจำทุกเย็นเลยประมาณเจ็ดคนซึ่งหลังจากที่วุฒิหายไปเนี่ยนะครับ
ก็ไปสอบถามกับกลุ่มเพื่อนทุกคนต่างตอบกันว่า
วุฒิเนี่ยไปทำงานที่นั่นวุฒิไปทำงานที่นี่แล้ว
แต่เวลาที่ไปหาตามคำบอกเล่าเนี่ยไม่เคยไปเจอที่ไหนเลย
ที่น่าสงสัยคือมอเตอร์ไซค์ของวุฒิเนี่ยก็จอดอยู่ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง
พอไปถามหาเจ้าตัวก็ไม่เคยอยู่บ้านฮะ
หลังจากนั้นหลังจากที่หลานเราหายตัวไปเนี่ยเราก็เคยไปถามเพื่อนกลุ่มนี้เขาไหมครับ
ถามประจำถามบอกว่าเห็นไอ้วุฒิไหมเขาก็บอกว่าอุ้ยมันไปทำงานแล้ว
ทำงานอยู่ตรงนู้นตรงนี้อย่างนี้แหละก็ไปตรงที่เขาบอกไปถามเขาก็บอกว่าไม่เจอ
เราคิดว่าเขาโกหกเราไหม คิดว่าโกหกนั่นแหละเพราะว่าถ้าไอ้วุฒิไปไหนมันจะเอาบัตรมันไปด้วย
แล้วก็เอารถมอไซค์ไปด้วย อยู่ที่บ้านอากี ค่ะ แต่รถมอไซค์อยู่ที่ไหน หรอ
เราได้ถามกีไหมวุฒิไปไหนไหม ไปหาสี่ครั้งไม่เคยเจอไอ้กีสักครั้งเลย
ค่ะ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอจนถึงวันนี้
เอานะคุณผู้ชมนะเอานะตัวละครเพิ่มแล้วนะตัว ละครเพิ่มแล้วนะ ค่ะ
มาดูซิไอ้กินเหล้ากันเจ็ดคนเนี่ยมีใครบ้าง นะตาย ตายแล้วก็กีค่ะ อืม
เมื่อกี้พี่คนเมื่อกี้พูดถึงกี แล้วก็มีสัญญา มีธง มีผู้หญิงคนชื่อนางแหม่ม อ่า อ่า
นะฮะแล้วก็มีในการแล้วก็มีในสอน นี่เจ็ดคนที่กินเหล้าอยู่กันด้วยกันบ่อย อาค่ะ
หลังจากพบศพต้องสงสัยว่าเป็นวุฒิเนี่ยตำรวจก็เชิญตัวบางส่วนในกลุ่มเนี่ยมาสอบปากคำแล้ว
แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป ชาวบ้านที่เคยจ้างวุฒิเนี่ยให้มาทำงานนะครับ
ให้ข้อมูลว่าจุดที่เจอศพเนี่ยเป็นป่าอ้อยลึกหนุ่นลึกเข้าไปแล้วเปลี่ยวด้วย
ก็เลยไม่เชื่อหรอกใครจะไปกินเหล้าตรงนั้นนะในวุฒิเนี่ยนะครับจะเดินเข้าไปคนเดียวอะ
เชื่อว่าในวุฒิเนี่ยน่าจะถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแหละ
แล้วก็ถูกอาจจะอุ้มใส่รถกระบะหรือรถซาเล้งเนี่ยเอาไปทิ้งในป่าอ้อยฮะ เป็นไปไม่ได้หรอกคนเมาเหล้า
มันจะไปได้ถึงเกือบสองหลักกิโลนี่เป็นไปบ่ได้ อ๋อสองกิโลเป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้สันนิษฐานว่าบ่แม่นซาเล้งกับปิกอัพ ที่จะเอาไปอำพรางศพนี่เอาไปทิ่มนี่มันเอาไปความหมายนี่มันมันบ่น่ามาเท่าไป เขาเชื่อว่ามันน่าสิมีคนที่เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามี เพิ่นมีปัญหานำผู้ใดอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามี มี บ่มี นี่ล่ะวงเรากันนี่ล่ะ
ตำรวจเชิญตัวคนใกล้ชิดนะครับของในวุฒิกับกลุ่มเพื่อนกับพยานแวดล้อมนำมาสอบปากคำแหละ
แต่ยังไงก็ตามนะไอ้โครงกระดูกเนี่ยต้องรอผลการพิสูจน์อัตลักษณ์ก่อน
แล้วก็ตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับว่าใช่หรือไม่ตกลงเนี่ยใช่วุฒิไหม
เอาล่ะคุณผู้ชมครับคดีนี้ต้องตามกันต่อ